ทางการเวียดนามนะคะพบซากเครื่องบินซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินยามฝั่งที่หายไปจากจอเรดาร์เมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยถึงชะตากรรมของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเครื่องบินลำดังกล่าวเก้าคนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพซากเครื่องบินนะคะที่เชื่อว่าน่าจะเป็นเครื่องบินยามฝั่ง ซึ่งทางการเวียดนามพบในวันนี้ หลังเปิดปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินยามฝั่งคาซาซีสองหนึ่งสองซึ่งหายไปจากจอเรดาร์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ โดยจุดที่ค้นพบซากเครื่องบินก็ไม่ห่างจากจุดสุดท้าย ก่อนเครื่องบินจะหายไปในอ่าวตังเกียระหว่าง

รวมทั้งร้องขอความช่วยเหลือไปยังจีนเพื่อให้ช่วยค้นหาอีกด้วย ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะเวียดนามต้องเผชิญกับอุบัติเหตุทางอากาศโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์ตกบ่อยครั้งขณะเดียวกันเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วเครื่องบินรบรุ่นซูยี่สิบสองก็เคยประสบเหตุตกในทะเลจีนใต้ทำให้นักบินเสียชีวิตสองคนมาแล้ว ซึ่งในช่วง
นี้เวียดนามก็กำลังถูกจับตาถึงความพยายามขยายแสนยานุภาพของกองทัพ โดยเฉพาะกองทัพเรือและกองทัพอากาศ เพื่อแข่งขันกับกองทัพจีน คู่ขัดแย้งหลัก ที่อ้างสิทธิทับซ้อนเวียดนามในทะเลจีนใต้